ส่วนความคืบหน้ากรณีนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่หายไป
ขณะที่เดินทางไปท่องเที่ยวในสวนเสือศรีราชา
จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดช่วงแรกนะคะ
บอกว่าหายไปในส่วนของการจัดแสดงจราเข้
แล้วก็ไม่พบภาพว่าสาวคนนี้เดินทางออกนอกสวนเสือศรีราชาด้วย
แต่ว่าล่าสุดมีข่าวดีเพราะว่าหาพบแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนคนนี้
ซึ่งอยู่ห่างจากสวนเสือศรีราชาไปเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น
และตอนนี้ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปลอบใจนางเกาลี่ปิงอายุสามสิบหกปี
นักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่หายตัวไปจากสวนเสือศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อสามวันก่อนนะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่พบตัวในเพิงพักริมทางนะคะ
ซึ่งอยู่ริมถนนเขาน้อยหมู่ที่หกตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังซักกางเกงภายในคลอง
ลักษณะคล้ายกับนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนที่หายตัวไปจากสวนเสือศรีราชา
เมื่อเดินเข้าไปสอบถามไม่ได้รับคำตอบใดค่ะ
จึงได้ประสานตำรวจให้เข้าตรวจสอบ
พันธุ์ตำรวจเอกชนพัฒนวลักษณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองขาม
ในสภาพมีแผลถลอกบริเวณหัวเข่านะคะ
จึงได้นำตัวไปที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนล่วงหน้า
สถานีตำรวจภูทรหนองขามเพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
ขณะที่นักท่องเที่ยวสาวนะคะเอาแต่ร่ำไห้บอกว่าไม่อยากกลับประเทศค่ะ
ก่อนหน้านี้ไกด์ชาวจีนให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ
ว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าวเพิ่งที่จะเลิกกับสามี
ก่อนเดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยตามลำพัง
และมีอาการซึมเศร้าชอบแยกตัวออกจากกลุ่ม
จนหายตัวไปในที่สุดค่ะ